เดียการแต่งบ้านกันหน่อยผมว่าหลายๆคนมีไอเดียเยอะแยะมากมาย
ต้นมงต้นไม้ไหม บ้านคุณต้นไม้เยอะ ถูกต้อง ใช่
บ้านคุณนี่มีการแต่งอะไรบ้าง กรอบรูปแจกันดอกไม้แบบนี้
แต่ละคนไอเดียไม่เหมือนกันแต่คุณพี่คนนี้เขามีไอเดียจากการนำของ
เก่าของที่ไม่ใช้แล้วพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันพังแล้ว

นี่เลยจัดให้เลยครับไปที่ร้านรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่ง
ตรงข้ามวัดเมธังกราวาสตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ไปเจอกับคุณชัยชาญบันเพศัตริย์อายุหกสิบปี
นี่แกมีชื่อเล่นด้วยนะคนแถวนั้นเขาเรียกแกว่า ลุงหมาน้อย ว่า ลุงหมาน้อย มันลงตัว พอดีเนาะ
ผมสะดวกใจเรียกแกว่าลุงอย่างเดียวแล้วกันเนาะ
คุณลุงแกเนี่ยเป็นเจ้าของไอเดียเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสุดเก๋
ที่ทำจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เขาไม่ใช้แล้วเอ้าดูดิเมื่อกี้เห็นทีวีไหม เป็นขยะ
ค่ะ นั่นแหละครับที่เขาเอามาตกแต่งบ้าน คือเรื่องของเรื่องลุงแกเล่าให้ฟังนะครับ
ว่าแก ได้พวกทีวีเนี่ยมาจากลูกค้าที่เอาไม้ซ่อมนั่นแหละครับ
บางชิ้นนะซ่อมไม่ได้แล้ว ยังไงก็พังก็ เลยทิ้งไว้ให้กับลุงเนี่ย อืม ค่ะ
เยอะมากมายลุงแกก็เลยคิดว่าเอ๊ะไหนไหนก็ไหนแล้ว
ในเมื่อมันซ่อมไม่ได้นะเอามันไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
นี่เลยครับดัดแปลงพวกทีวีเก่าเนี่ยมาเป็นโต๊ะ
เป็นโต๊ะได้ครับเท่านั้นไม่พอนี่เป็นกระถัง กระถางต้นไม้ได้
กระถางต้นไม้ปลูกต้นไม้ได้ด้วยเขาบอกว่าเป็นตู้โชว์ได้ด้วยนะ
จริงดิเป็นตู้โชว์บอกว่าโชว์พวกของสะสม
เป็นชั้นวางของอย่างนี้เหรอ ใช่ครับ นี่นี่ส่วนใหญ่ก็เอาไปทำเป็นกระถางต้นไม้ซะเยอะ
คุณลุงแกบอกว่าโอ้เอาไปปลูกต้นไม้ดี ที่วางต้นต้นกระบองเพชรได้อย่างดีเลย
ได้นะอันนี้เอาเป็นเหมือนเป็นกรอบรูปอย่างนี้แล้วก็เอาต้นไม้ใส่เข้าไป
ด้วยความที่ว่ามันแข็งแรงทนทานไงน้องใบตองคุณชิสา นี่ เขาบอกว่าทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะ เก๋ ดี
เฮ้ยมันดีนี่ตู้เป็นตู้โชว์พระ อุ้ย แล้วข้างหลังมีแบบติดฟอยล์อลูมิเนียม
ฟังดูแบบเห็นภาพแล้วมันดูอร่ามอเรืองดีนะคะ เออนี่แล้วนี่ไม่พอนี่เป็นตู้ใส่ของ
ของดีเป็นตู้ สะสมของรักของหวงอะไรแบบนี้แหละครับ นี่ก็มีเหมือนกัน
ใครอยากจะลองนำไปใช้ลุงแกบอก ไม่ห่วง ห้ามลองทำดูเถอะ เก้านิ้วเหรอเนี่ยเหรอที่เป็นตู้กับข้าวได้ด้วยคุณชนะ
เป็นตู้กับข้าวได้คุณคิดดูแล้วกันเอาเป็นไอเดียดีนะครับ
ทำเป็นของตกแต่งบ้านหรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ เป็น เฟอร์นิเจอร์เ จ๋งๆเก๋ๆก็ได้ด้วย นี่นั่ง นั่ง ได้สบาย ไหมก็
บอกว่าลดค่าใช้จ่ายในการซื้อของ ตกแต่งบ้าน ไปเยอะเลยทีเดียว ยังมาแข่งมา เจทีวีลูกเก่านี่

ก็คือทีวี เฮ้ย ทีวี ทีวี โต๊ะนี่ก็ทำมาจาก ทีวีโอ้ เป็นไงเป็นไง ไม่ธรรมดา

มันน้ำมันจะออกมารูไหนลำโพงอะ

เป็นบัวลดน้ำนะเออเป็นน้ำฟุ่มลงมา
ถ้าลุงทำได้ผมจะ เหมือนหลังคารั่วมากกว่านั้นนะ
คุณผู้ชมอันนี้เป็นไอเดียในการตกแต่งบ้านนะมาแนะนำกันนะคะ